ดูที่เรื่องของการขโมย
แต่เป็นคนที่ขโมยนี่เป็นพนักงานขนถ่ายสัมภาระ บนเครื่องบิน อืม เหตุการณ์

แล้วก็คนที่เป็นผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็ระวังกลัวเหมือนกัน
กลัวเหมือนกันนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเวลาเราขึ้นเครื่องบิน
เราก็จะชอบเอาของที่มีค่าโหลดใส่กระเป๋า
เพราะมั่นใจว่าอาจจะปลอดภัยกว่าการที่อยู่กับตัวเรา
เวลาขึ้นเครื่องนี้เราก็กลัวว่าคนข้างจะมาล้วงกระเป๋าเรา

เราก็เลยโหลดลงใส่กระเป๋าลงใต้เครื่องไปเลย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วถูกขโมยนะคะของแบบนี้
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ที่พนักงานเขาใช้คำว่าพนักงานขนถ่ายสัมภาระก่อเหตุลักทรัพย์ ขอดู
บนสายพานลำเลียงเลย นี่หยิบไปไหนคือต้องถามว่าเอากระเป๋าหยิบไปไหน
เพราะธรรมดาถ้ากระเป๋าเข้าสายพันธุลำเลียงแล้วมันต้องสู่ตัวเครื่องเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะไหลไปที่รถแล้วรถก็จะขับไปแล้วก็เอาของไปบรรจุที่ใต้เครื่องนะคะ
ภาพเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ
บันทึกพฤติกรรมของนายสุบินชิงรำพนักงาน
ขนถ่ายสัมภาระผู้โดยสารของบริษัทรับเหมาเอกชนแห่งหนึ่ง
ลงมือก่อเหตุลักทรัพย์สินในกระเป๋าสัมภาระของผู้โดยสารค่อนข้างชัดเจนนะคะครับ
ที่เกิดการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ขึ้น
เพราะว่ามีผู้เสียหายเดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน
สพท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบอกว่าของหาย
ตำรวจตรวจสอบแบบนี้ก็ไปพบนะคะว่าผู้ก่อเหตุคือนายสุบิน
ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานติดตามจับกลุ่มตัวไว้ได้

แล้วก็พาไปค้นห้องพักเจออะไรบ้างคุณที่เป็นของของผู้โดยสารเนี่ย
พอไปค้นห้องพักเจอโทรศัพท์มือถือ
ตัวจำนำรูปทองรูปภัณฑ์และอื่นอีกมากมาย

ว่าเป็นทรัพย์สินที่ผู้ต้องหาเคยเกาะเหตุในลักษณะเดียวกันนี้

ตัวจำนำทองรูปภัณฑ์นี้คงไม่ใช่เป็นตัวของผู้โดยสาร
คงเป็นทองที่อยู่ในกระเป๋าและน่าจะเอาทองไปจำนำ
อืม ก็ต้อง เป็นหน้าที่ของตำรวจนะอืม ครับ
เพราะว่าเวลาที่เราโหลดกระเป๋าเราไม่รู้เอาอะไรใส่ไปบ้างนะคะ
ตำรวจก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ข้อหารักทรัพย์ในท่าอากาศยานหรือรับของโจรค่ะ
ไม่ปลอดภัยแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ใครที่คิดว่า

คนก็กลัวนะว่าโหลดไปก็จะโดนลื้อโดนค้นอะไรหรือเปล่านะ
ธรรมดาก็ต้องปิดต้องล็อกไว้ให้ดีด้วยนะครับ